ข่าวต่อไปนี้อยากให้คุณทัศนัยและคุณผู้ชมมาช่วยกันเพ่งดูว่า ภาพที่จะเห็นต่อไปนี้เนี่ยเป็นไปตามที่คุณเอพศินเขามองเห็นด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเป็นความเชื่อแล้วก็เป็นความฮือฮาของภาพนี้ที่คุณเอเนี่ย เขาเอามาโพสต์ใน อินสตาแกรม เป็นเงาปริศนาที่เจ้าตัวเชื่อว่าเป็นภาพของพ่อปู่ฤาษีผู้อืม ครับ อืม

ก็เป็นหน้าฤาษีมีหนวดหนวดนะ เออ ใช่ นะคะอะคุณผู้ชมน่าจะเห็นตามไปพร้อมกันภาพนี้เกิดขึ้นภายในบ้านเลขที่ สองร้อยห้าสิบเก้าทับหนึ่งสองสาม เป็นภาพคล้ายๆฟิล์มเนกาทีฟย้อนดูไปหนึ่งภาพมีเงาตกกระทบบริเวณต้นไม้คล้ายใบหน้าฤาษีหันข้างๆนักแสดงหนุ่มเล่าว่าอาจจะเกี่ยวกับที่ตัวเองเนี่ยกำลังวาดภาพเขียนภาพพระพักตร์ของพ่อปู่ภุชงค์นาคราชเขียนใกล้จะเสร็จ
มือที่เห็นไปเมื่อสักครู่ อีกทั้งมีอีกภาพหนึ่งคุณผู้ชมคะ ภาพนี้ถ่ายติดใบหน้าของคนในบ่อน้ำรอบน้ำตกพญานาคก็เคยมีมาแล้วเหมือนกัน นี่แหละภาพนี้ คุณทัศนัยคุณมองแล้วคุณเห็นเหมือนภาพคนไหมคะ มันเหมือนใบหน้าคนซึ่งศีรษะเนี่ยเหมือนตะแคงตะแคงไปทางเจ้าเจ้ากบเนี่ยนะ เออ อ่า นะคะหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเนี่ยเป็นภาพถ่ายของเป็นเป็นภาพสะท้อนของคนถ่ายภาพหรือเปล่า นะคะหรือว่าเป็นภาพเงา เออนั่นสิฮะ
มาเอาเป็นว่าใช้วิจารณญาณในการดูภาพนี้อีกทีหนึ่งวันนี้ทีมข่าวเราได้สัมภาษณ์คุณเอพระสินที่บ้านนะคะเพื่อพิสูจน์ความจริงพร้อมพาไปชี้จุดที่น้องเลโก้ลูกชายเนี่ยปั่นจักรยานเล่นขณะเดียวกันคุณแตงกวาอดีตภรรยาก็ถ่ายติดเงาปริศนาที่พุ่มไม้สีเขียวที่อยู่บริเวณหน้าน้ำตกพญานาคที่สร้างไว้
อยู่ตรงมุมภาพเขาก็เลยลองดูภาพก่อนหน้านั้น

เหมือนกับเป็นหน้าด้านข้างของของฤษี

เรียกว่าเป็นภาพสื่อยานนาคราชครับ

ท่านเป็นพญานาคประจำองค์พระศิวะ
ครับก็กำลังจะเขียนเสร็จพอดีเลย แล้วมันมีส่วนคล้ายกันไหมคะ คล้ายกันมาก
เคารพแล้วก็บูชาพญานาคมาอย่างต่อเนื่องด้วย เพราะเออมันไปตรงกับรูปที่กำลังวาดพอดีก็เลยคิดว่ามันเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ความความ